แล้วอันนี้ตอนเผาไหม้กุฏิแล้วนี่นะฮะ แต่ว่า ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งเผาขยะอยู่ที่ข้างกุฏิ ของเจ้าวาด กลางดึกนะเมื่อคืนวันก่อน มีชาวบ้านเขาเข้ามาถามว่าเออมาทำอะไรก็บอกว่ามาทำความสะอาดวัดเพราะขยะกับหญ้าเนี่ยมันรกมาก แล้วก็คุยเล่นตามปกติก่อนจะเดินออกมาจากจุดแถวนั้น นะฮะ จนกระทั่งกลางดึก ของเมื่อ
จะมีคลิปหนึ่งเป็นภาพที่กุฏิเจ้าวาดถูกเพลิงไหม้วอดทั้งหลังเลย อ่านี่นะฮะ คือวันวันก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาเผาขยะ อ่าแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ กุฏิเจ้าวาดวอดทั้งหลังเลยนะฮะ แล้วก็มีเจ้าวาดเนี่ยท่านต้องกระโดดหนีลงมานะครับทุกผู้ชมครับได้รับบาดเจ็บนะฮะ คือคนที่ให้ข้อมูลบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าฤทธิ์ของยาบ้าหรือเปล่านี่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะเราลงพื้นที่ไปเนี่ยไปตรวจสอบเนี่ยนะครับวัดจันทรังศรีนะครับอยู่ที่บ้านหนองสำโรง
วัดนี้นะฮะได้คุยกับท่านจ้าวาดวัดนะครับ
ไฟไหม้กุฏิท่านบอกท่านต้องหนีออกมาทางหน้าต่างแล้วก็ร่วงตกลงมากระแทกพื้น
นี่ญาติโยมต้องมาคอยช่วยกันนะฮะอยู่ที่สาราวัดเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
จากการสอบถามเนี่ยทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยเกิดจากฝีมือของลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วตำรวจก็จับตัวไปดำเนินคดีก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้ทางชาวบ้านหรือว่าทางวัดบอกอยากให้เอาไปบำบัดเหลือเกิน
พระครูจันทร์นะฮะท่านเจ้าวาดวัดบอกกับเราว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองเกือบตีสามก็นอนจำวัดปกติ
อยู่อยู่ผู้ชายคนนี้พูดขึ้นมาเสียงดังบอกจุดแล้วเด้อหลวงปู่
ไฟไหม้แล้วเด้อ แล้วไฟก็ไหม้กุฏิของหลวงปู่นี่ฮะ
ไฟไหม้ขึ้นมาถึงบนกุฏิพอเจ้าวาดตั้งสติได้เนี่ย
ก็ต้องปีนหนีออกมาทางหน้าต่างงัดหน้าต่างกุฏินะฮะ
โชคดีหน้าต่างมันพังอยู่แล้วก็งัดได้ง่ายหน่อย
ก็เลยหนีรอดมาได้แต่ก็ล่วงตกลงมา ได้รับบาดเจ็บเนี่ยฮะ
กระแทกเนี่ยปวดหลังปวดเอวไปหมดคือก้นกระแทกพื้นเลย
แต่ก็ต้องไปตามชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟต่อในตอนนั้นแล้วก็แจ้งดับเพลิงให้มาช่วย

เคยเข้ามาเผาแถวข้างกุฏิเจ้าวาดมาครั้งหนึ่งนะฮะ
เมื่อสิบเอ็ดเมษายนนะตอนกลางวัน
ชาวบ้านก็มาห้ามเอาไว้แล้วก็
นำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวทไปแล้ว

มาเผาขยะข้างกุฏิตอนกลางคืนอีก

คนมาเห็นก็อ้าวก็หยุดไป
อีกวันนึงมาเนี่ยคงไม่มีใครเห็นทีนี้เผากุฏิ

ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือณขณะนี้หลักฐานมันยังไม่เพียงพอยังเอาผิดไม่ได้
แม้ชาวบ้านจะบอกว่ารู้ว่าเป็นใครแต่มันไม่มีหลักฐาน
มันก็เลยไม่สามารถจะคุมตัวดำเนินคดีได้
ขณะเดียวกันภูมิกับการสพพลนะครับบอกว่าเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ที่วัดจันทรังศรีเนี่ยคาดว่าจะเป็นลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ลงมือเผา
เนื่องจากอยู่ในที่เกิดเหตุเวลาเกิดเหตุมีพยานที่เห็นเดี๋ยวก็ต้องคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
แล้วก็สอบปากคำหาพยานหลักฐานกันต่อไป